อันนี้ต้องพูดกันตรงว่าทางตำรวจเนี่ยนะฮะ
ท่านพลตำรวจเอกศิวรารังศิพามนากุลรองพบตรเนี่ย

แต่ท่านก็ถูกตั้งข้อสังเกตถูกวิภาควิจารณ์อยู่
ถ้าจะนับเป็นประเด็นก็สามเรื่องหลัก
หนึ่งคือข้อหาทารุณกรรมสัตว์
สองคือเรื่องของงาช้าง
การตรวจงาช้างที่ยึดได้จากบ้านของนายเปรมชัย
สามคือเรื่องการรับไหว้กัน
คงไม่มีใครติดใจสงสัยเรื่องภาพที่เห็นเต็มกันแล้ว
รู้แล้วว่าเป็นการรับไหว้ไม่ได้ไหว้ก่อน
ใช่วันนี้ท่านต้องชี้แจงอยู่สามเรื่อง
คือนักข่าวก็ถามทุกเรื่องนั่นแหละนะครับ
อย่างเรื่องของข้อหาทารุณกรรมสัตว์นะครับ
ประเด็นที่ผู้บังคับบัญชาไปสั่งภาคทันร้อยเวรเจ้าของคดีที่รับร้องทุกข์
คดีทารุณกรรมสัตว์กับนายเปรมชัยที่มีคนมาแจ้งนะฮะ
ถ้าการทำตามกฎหมายของตำรวจต้องไม่ประมาทเลินเล่อในหน้าที่นะ
ผู้บังคับบัญชาได้พิจารณาแล้วว่า
การที่ร้อยเวรไปรับคำร้องทุกข์
โดยไม่มีบทบัญญัติในกฎหมาย
มันเป็นความผิดมันทำไม่ได้
ถ้ามีชาวบ้านมาแจ้งความ
ลงบันทึกประจำวันบัตรประชาชนหายอะไรพวกนี้

หรือแจ้งเรื่องอื่นลงบันทึกประจำวันอะไรไว้ก่อน

อันนี้คือเหมือนกับรับแจ้งข้อหาเลย

ไปตรวจค้นบ้านของนายเปรมชัยที่กรุงเทพ
งาช้างยึดมาได้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกศิวราบอกว่า

จดทะเบียนการครอบครองงาช้าง

การรับแจ้งงาช้างตามการขึ้นทะเบียนของไทยเนี่ย
ต้องเป็นงาช้างไทยถึงจะครอบครองได้
ถ้าไม่ใช่งาไทยแล้วไปแจ้งการครอบครอง

แต่หลักฐานเบื้องต้นณขณะนี้
งาช้างที่ยึดได้ผู้ที่ไปแจ้ง
เป็นชื่อของนางคณิตาวิทยานันต์

เป็นคนจดแจ้งการครอบครองงาช้าง

ดังนั้นเนี่ยทางกรมอุทยานในฐานะที่เป็นผู้รับ
จดแจ้งการขึ้นทะเบียนงาช้าง

กับพนักงานสอบสวนสนมักขสัน

แล้วก็ไปดำเนินคดีกับภรรยาของนายเปรมชัยในฐานะครอบครองงาช้างโดยผิดกฎหมาย สนมักกะสันก็เขตพื้นที่บ้านของเขาที่กรุงเทพนะครับ ส่วนกรณีการรับไหว้คือมันยังไม่จบก็เพราะว่านาย
ศรีสุวรรณจัญญาเลขาสมาคมองค์การพิทักษ

จะให้กตรไปสอบว่าที่ไปก้มหัวต่ำ

อันนี้มันถือว่าเข้าข่ายเลือกปฏิบัติไหม

แล้วแต่จะพูดอะไรก็พูดได้
แต่ว่าอย่าไปทำอะไรให้ผิดกฎหมาย
เพราะถ้าทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
แล้วตนเสียหายตนก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
แต่ขอยืนยันว่าการจะไหว้
หรือไม่ไหว้ใครอะไรยังไง

แต่พนักงานสอบสวนไม่ใช่ว่าจะมาทำตามสื่อทั้งหมด

ผมไหว้ใครหรือไม่ไหว้ใครสำนวนก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ใช่เหรอ